คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งปฏิบัติการที่เราจับตามองมาเป็นเดือนแล้วเหมือนกันนะครับ
มาถึงวันนี้ก็ หนึ่ง เดือนกับอีกประมาณ หก วันแล้ว
ใช่ตั้งแต่ ยี่สิบหก กรกฎาคมจนถึง หนึ่ง กันยายน
ที่สามารถกู้ซากรถแล้วก็สองร่างนักศึกษาได้นะคะ

ปฏิบัติการในการกู้ซากรถและก็ร่างของนักศึกษา
ก็เริ่มต้นตอนประมาณหกโมงเช้า
ตามเวลาในสหรัฐของวันที่หนึ่งกันยายน
ตามเวลาในบ้านเราก็ประมาณสองทุ่มนะครับ
และปฏิบัติการก็เท่ากับว่าตลอดทั้งคืนเมื่อคืนนี้
มีปฏิบัติการจนถึงประมาณตีสี่ตีห้าเลยคุณ

ก็คือคุณโกนาธีศรีดารานพเป็นผู้สื่อข่าวไทยรัฐ
รายงานว่าปฏิบัติการกู้ซากรถของสองนักศึกษาไทย
คือนายพักขพลชัยรัตนทรงพลและนางสาวที่วาดีแสงสุริยฤทธิ์
โดยรายงานมาแล้วก็มีภาพข่าวมาว่า
ปฏิบัติการดังกล่าวสำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว
ซึ่งการกู้ภัยได้เริ่มขึ้นในเช้าของวันที่หนึ่งกันยายน
ตามเวลาท้องถิ่นซึ่งตรงกับเวลา ยี่สิบนาฬิกาสองทุ่มเมื่อคืนนี้
เราไล่เลี่ยงเวลาที่ผู้สิทธิ์ข่าวรายงานมาแล้วกันนะครับ

ลิคอปเตอร์ได้นำสายอุปกรณ์ไปหย่อนที่ก้นเหว
ใกล้จุดที่รถติดแก่งหินอยู่
พร้อมทั้งนำทีมกู้ภัยสามสิบคนลงไปข้างล่าง
ลงไปถึงก้นเหวจุดที่รถคันสีแดงตกลงไป

จากนั้นผมไล่เลี่ยงเป็นเวลาไทยแล้วกัน

เป็นเวลาไทยเมื่อคืนนี้สองทุ่มเริ่มปฏิบัติการ
พอห้าทุ่มทีมกู้ภัยได้นำสายเคเบิลไปคล้องกับตัวรถยนต์
แล้วก็เริ่มลากขึ้นฝั่งมาเรื่อย
การดำเนินการเป็นไปด้วยความระมัดระวัง
เพราะว่าปฏิบัติการนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ

ใช่แล้วก็ตอนกู้ร่างนี่ต้องปิดถนนหนึ่งเลนด้วย
เพราะว่ากลัวว่าหินจะตกลงไปแล้วก็เจ้าหน้าที่จะได้รับอันตรายในเหวตรงนั้นด้วย

เวลาตีหนึ่งลากรถยนต์ขึ้นมาบนฝั่งที่ไม่มีน้ำได้ครึ่งคันแล้ว
เพราะว่าการที่ไม่มีน้ำจะทำให้ร่างไม่รับความเสียหาย
รวมถึงผู้ที่เข้าไปปฏิบัติงานก็จะไม่ได้รับอันตรายนะครับ
ตีสองกู้ภัยสามารถลากรถขึ้นมาได้ทั้งคัน
ตี๓เจ้าหน้าที่นำร่างสองนักศึกษาออกจากรถยนต์
และนำขึ้นมาบนฝั่งได้สำเร็จ
แล้วก็ตีสี่เจ้าหน้าที่ได้ส่งมอบร่างให้ครอบครัว
ซึ่งญาติได้ดำเนินพิธีการทางสงฆ์
ด้วยการนิมนต์พระสงฆ์ทำพิธีสวดให้ทั้งสองคน
ทางนี้ญาติได้นำร่างทั้งสองไปชาปนกิจ
โดยอัฐิของนายพักขพลมารดา

ส่วนอัฐิของนางสาวที่วาดีครอบครัว
จะนำกลับมาลอยอังคารในประเทศไทย
แล้วก็เวลาประมาณตีสี่ครึ่งถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นภารกิจเรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็เมื่อวานนี้ถามว่าทางครอบครัวได้ไปเห็นร่างตอนที่อยู่ในรถไหม

คือเจ้าหน้าที่จัดให้ครอบครัวรอคอยอยู่อีกจุดหนึ่งนะครับ
เพราะว่าไม่อยากที่จะให้เห็นร่างด้วย
อีกอย่างหนึ่งขั้นตอนการกู้ร่าง
มันมีความจำเป็นทางขั้นตอนของทางนิติวิทยาศาสตร์ด้วย
กู้ร่างเสร็จแล้วก็จะนำร่างไปตรวจพิสูจน์ก่อนนะครับ
ใช่ค่ะเมื่อวานนี้ก็เลยมีการกันทั้งสื่อมวลชน
รวมถึงครอบครัวเอาไว้ห่างจากจุดนั้นประมาณหนึ่งไมค์
แล้วก็หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจถึงเอาภาพให้กับสื่อมวลชน
แล้วก็ทางครอบครัวเนี่ยนะคะก็บอกว่าขอบคุณทางกระทรวงการต่างประเทศค่ะ
สถานกงศูนย์ใหญ่ณนครลอสแอนเจลิส
ตัวแทนชุมชนไทยแล้วก็คนไทยในสหรัฐอเมริกา
รวมถึงทุกคนเลยนะคะที่ให้การช่วยเหลือในเรื่องนี้